กรณีอดีตนายกอบตที่ไปทำอนาจารย์เด็กหญิงวัย สิบสี่ ปี
แล้วน้องวัยสิบสี่ปีถ่ายคลิปเอาไว้ได้
ซึ่งอดีตนายกอบตตอนนั้นก็ออกมาบอกว่า
เป็นการทำตามที่หมอจีนบอก

อยากให้แบบว่าหัวใจมันสูบฉีดก็แค่รูปคำเฉย
ทีนี้ค่ะเพื่อนร่วมงานที่เคยร่วมงานกับอดีตนายกอบตคนนี้
เขาก็ตั้งข้อสังเกตนะว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหม
ที่เด็กผู้เสียหายอาจจะโดนคนในครอบครัว
เหมือนกับให้ส่งให้น้องมา

บังคับให้ทำเพื่อแลกกับเงินอุปถัมภ์หรือเปล่า
เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้นี่แหละ
ที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันกรณีนายสุภศักดิ์โภคบุตร
อดีตนายกอบตทุ่งมะพร้าวอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
กระทำอนาจารย์เด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีภายในรถ
คือต้องบอกนะว่าหลังจากมีข่าวมาแล้วปั๊บ
ทางนายกอบตก็ตัดสินใจลาออกหลังจากที่มีคลิปเฉาออกมานะคะ
ทีนี้ไอ้ที่มันเป็นข่าวเพราะว่าตัวเด็กผู้เสียหายเองถ่ายคลิป
แล้วก็ไปปรึกษากับเพื่อนแต่ทีนี้คลิปมันก็หลุดไป
กลายมาเป็นข่าวดังหลายสื่อนะคะ
ล่าสุดตำรวจสพท้ายเหมืองก็มีการเรียกพยานแวดล้อม
มาสอบปากคำโดยเฉพาะเพื่อนนักเรียนที่อยู่ในคลิป
ซึ่งถูกระบุว่าเป็นคนส่งคลิปกระจายสู่โลกออนไลน์
ส่วนเพื่อนร่วมงานของอดีตนายกอบต.
ก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันบอกว่าไม่เชื่อเรื่องที่เกิดขึ้น
มีการตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันอาจจะเกิดจากญาติของเด็กผู้เสียหายเอง
ที่เป็นคนยุโยงส่งเสริมหรือว่าบังคับให้เด็กเนี่ย
มาเจอกับนายสุภศักดิ์อดีตนายกอบตเพื่อหวังเงินอุปการะ
อย่างนายอามาตย์หมาดสิทธิ์สมาชิกอบตทุ่งมะพร้าวเนี่ยนะคะบอกเลย
บอกว่าผมเนี่ยนะรู้จักกับนายสุภศักดิ์ตั้งแต่เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ก่อนที่จะลงเลือกตั้งก่อนที่จะได้รับตำแหน่ง
นายกอบตทุ่งมะพร้าวอีกผมก็ไม่คิดเลยว่าเรื่องแบบนี้
มันจะเกิดขึ้นเพราะว่าทางฝั่งของน้องผู้เสียหายเนี่ยนะ
คือหมายถึงทั้งพี่สาววัยสิบหกปีและตัวน้องวัยสิบสี่ปี
เคยไปรอนายกที่ที่ทำการอบต.
คือเจอกันข้างนอกที่ทำการเนี่ยเจอกันหลายต่อหลายครั้ง
แล้วทางอดีตนายกอบตก็แนะนำนะ
ว่าเด็กทั้งสองคนเป็นหลานสาวเพื่อนร่วมงานทุกคนรู้
เห็นว่าเด็กทั้งสองคนไปที่ที่ทำที่ที่ทำงานเนี่ยเป็นเรื่องชินตาเลย
เดี๋ยวฟังเพื่อนของอดีตนายกอบตหน่อยนะคะ
หรือว่าอะไรกับเด็ก ครับใช่แต่ว่าเหมือนเหมือนเหมือนเหมือนเหมือน
มันที่ว่า ถึงด้วย

ไม่ไม่นึกไม่ ไม่น่าจะเกิดขึ้น ไม่น่าจะเกิดขึ้น
ส่วนเพื่อนอีกคนนึงนะคะก็บอกว่ารู้จักกับนายสุภศักดิ์มานาน

เพื่อนคนนี้คือนายสังคมเขมสุคลหรือว่าโกอ่างเนี่ยนะคะ
ตอนที่เห็นคลิปเนี่ยยังรู้สึกตกใจเลย
ยังคิดในใจอยู่ว่าตายแล้วเพื่อนฉันซวยแล้ว
แล้วก็เชื่อว่าที่นายสุภศักดิ์ทำแบบนี้เนี่ย
เป็นเพราะว่าเชื่อหมอจีนจริง
หมอจีนแนะนำว่าเวลาไปกอดจูบลูบคลำเด็กสาว
มันจะทำให้หัวใจเหมือนกับสูบฉีด
แล้วมันจะช่วยเรื่องอาการอมพลึกครึ่งซีกได้
ทีนี้คุณผู้ชมมันมีรายงานมาด้วยนะจากแหล่งข่าว
เขาบอกว่าเป็นแหล่งข่าวระดับสูงในอบตทุ่งมะพร้าว
บอกว่าช่วงค่ำของวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ตัวนายสุภศักดิ์เองพยายามใช้ปืนสั้น
จะฆ่าตัวตายเหมือนกับจะหนีความผิด
แต่ก็มีคนช่วยเอาไว้ได้ทันนะคะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ตั้งแต่เก้าโมงครึ่งเลย
ตำรวจลงพื้นที่ไปที่บ้านของอดีตนายกอบตคนนี้
แล้วก็ไม่เจอว่ามีใครอยู่บ้านนะคะ
มีการประสานช่างทำกุญแจมาช่วยเปิดประตูบ้าน
ผู้นำท้องถิ่นมาร่วมเป็นพยานในการตรวจค้นด้วย
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ยึดเอกสารบางอย่างได้
แล้วไปเจอเสื้อตัวหนึ่งคล้ายกับเสื้อที่ใส่ในการก่อเหตุ
ก็เลยต้องเอาเสื้อตัวนั้นมาเอายึดมาตรวจสอบ
ส่วนตัวของอดีตนายกอบตคาดว่าน่าจะหลบหนีออกนอกพื้นที่
ทางภาคอีสานแล้วอาจจะข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านแล้ว
คือตอนนี้ยังไม่เจอตัวอดีตนายกอบตคนนี้นะคะ
แต่จริงจากข้อมูลที่เราได้มาก็เหมือนอดีตนายกอบต.
ก็ดูแลครอบครัวนี้อยู่บ้างแหละให้เงินให้ทองใช้บ้างนะครับ